คุณผู้ชมคะข่าวนี้น่าสนใจนะคะเราตามต่อให้ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะตอนที่ตำรวจโรงพักกุชินารายจังหวัดกาลสินเนี่ย
อายัดศพเด็กน้องวัยสามปีห้าเดือนเนี่ยนะคะ
ขวบห้าเดือนเนี่ยคือตอนที่ไปอายัดศพน้องเนี่ย
คุณหมอตอนที่ไปตรวจสอบน้องเนี่ยบอกว่าเอ๊ะไปสอบประวัติผู้ป่วยเนี่ย
จากที่พ่อแม่ของน้องบอกเนี่ยมันไปขัดกับลักษณะของน้องที่เสียชีวิต
ก็คือร่างกายสภาพบอบช้ำคล้ายกับว่าถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าพ่อแม่ของน้องซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้บอกว่าน้องเนี่ย
ลื่นลมในห้องน้ำถ้าเกิดว่าไปดูสภาพศพน้องตอนนั้นเนี่ย
ก็คือน้องมีอาการหน้าผาก ปูดบวมขอบตามีรอยเขียวช้ำ
แล้วก็กระดูกข้อต่อบริเวณศอกแขนซ้ายหลุด
คืออาการหนักมันไม่ตรงกับที่พ่อแม่น้องบอก
ก็เลยสงสัยว่าเด็กอาจจะถูกทำร้ายร่างกาย
กระทั่งเสียชีวิตตำรวจกุชินารายเขาก็เลยอายัดศพเด็กไว้
ล้มในห้องน้ำตุ๊บเดียวมันจะเป็นถึงขนาดนี้เลยหรือ
ใช่ ค่ะ คือสภาพสะบักสะบอมอะเกินกว่าที่พ่อแม่บอกนะคะ ว่างั้น เถอะ
เอาล่ะหลังจากนั้นเราตามต่อให้จนกระทั่งตำรวจเองเนี่ย
มีการรวบรวมพยานหลักฐานตรวจสอบทุกอย่าง
ไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วไปพบว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย
ก็คือนายคณากรมูลมั่งอายุสามสิบปีเนี่ยมีส่วนไปทำร้ายร่างกายน้อง
ในข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
คือพ่อเลี้ยงของน้องเนี่ยยังคงให้การภาคเศษนะคะ
บอกว่าน้องลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเด็กในวันเกิดเหตุ
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงมาหลายครั้ง
ทั้งใช้กำปั้นชกทุบตามร่างกายและศีรษะเด็กสามขวบห้าเดือนถูกกระทำแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นตำรวจคือลึกแล้วตำรวจไม่เชื่อว่าพ่อเลี้ยงทำคนเดียว
ก็เลยลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ในที่สุดเชื่อได้ว่าอาจจะมีบุคคลอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกระทำความผิดมากกว่าหนึ่งคน
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการอนุมัติออกหมายจับนางสาวสรัญญาอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องผู้เสียชีวิตในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ตำรวจตามไปรวบตัวมาได้แล้วนะคะนี่ค่ะตำรวจตามไปรวบตัวมาแล้วนะคะ
เนื่องจากพยานหลักฐานบ่งชี้ว่าแม่แท้ๆของน้องเนี่ยมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวโดยเฉพาะช่วงเช้าวันเกิดเหตุ
คือสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก่อนที่น้องจะเสียชีวิตคาดว่าแม่เนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ตำรวจจะเร่งสอบสวนเพื่อคลี่คลายให้เกิดความกระจ่างโดยเร็วนะคะ
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจและสะเทือนใจต่อความรู้สึกของสังคม
ด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่าต้องให้กระจ่างต้องให้กระจ่างนะคะ ครับ